คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่ขอนแก่นขณะที่รถกู้ภัยเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน
เพื่อขอทางนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล
แต่พอถึงทางแยกมีรถกระบะคันหนึ่งขับตัดหน้าอย่างกระชั้นชิดนะครับ
จนต้องเบรกอย่างกระทันหันหวิดเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถกู้ภัยอบตมะค่าอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมาบันทึกภาพขณะเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน
ขับไปตามถนนเพื่อนำผู้ป่วยวิกฤตรายหนึ่ง

ซึ่งภายในรถมีผู้ป่วยญาติและเจ้าหน้าที่รวมสี่ชีวิต
แต่ขณะที่รถกู้ภัยขับผ่านแยกบ้านหนองม้า
จนต้องเหยียบเบรกกระทันหันหวิดที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
พนักงานขับรถกู้ภัยของอบตมะค่า

ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ขณะขับออกจากทางแยกเข้าถนนสายหลัก
ควรหยุดรถเพื่อให้รถทางตรงไปก่อน

มีรถทางตรงวิ่งผ่านมาหรือไม่
เราเจอเคสแบบนี้บ่อยมากนะครับ
ในกรณีที่เปิดสัญญาณเสียง
บางครั้งชาวบ้านก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเปิดเสียง
ก็สาเหตุที่เปิดเสียงก็คือผู้ป่วยค่อนข้างจะวิกฤตนะครับ
ถ้าเป็นเคสธรรมดาเราก็จะ ใช้ความเร็วไม่เกิน
แม้รายนี้อาจไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้เป็นอย่างดี

หากขับรถกีดขวางเส้นทางรถฉุกเฉิน
หรือไม่ยอมให้ทางมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
แต่หากทำให้ผู้ป่วยในรถถึงแก่ชีวิต
ก็อาจเข้าข่ายความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาได้
ซึ่งขึ้นอยู่กับพฤติการของผู้ขับรถเอง
เจ้าหน้าที่ช่วยกันตัดต้นสุพรรณิกาขนาดใหญ่

ล้มกิดขวางถนนสายบ้านนาบางอ้อ
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทองหลาง
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถกระบะ
พังยับเยินยางล้อหน้าแตกหนึ่งเส้น
ก่อนเกิดเหตุนายสัตยารัตนสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
กำลังขับรถกระบะไปเก็บเงินจากลูกค้าที่ตลาดบ้านนา
ซึ่งระหว่างทางมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุอย่างล้อหน้าขวาแตก
ทำให้รถเสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางถนน

โชคดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ

กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถกระบะ
ที่อยู่ในสภาพแทบไม่เหลือค้าโครงเดิม
เพื่อนำศพของนายอุดรอายุระพงศ์อายุหกสิบห้าปี
ซึ่งส่วนขาของศพถูกอัดติดคากับซากรถกระบะ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างอยู่นาน
จึงสามารถนำศพออกมาได้สำเร็จ
หลังพุ่งชนรถบัตรนักท่องเที่ยวชาวจีน
บนถนนสายวัดร่องขุนน้ำตกขุนก่อน
ในพื้นที่ตำบลบ้านอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงราย

พบรถบัตรสีขาวตกร่องน้ำข้างทาง
ภายในรถมีนักท่องเที่ยวชาวจีนและไกด์
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบเอ็ด คน

กำลังนำนักท่องเที่ยวชาวจีนไปเที่ยววัดร่องคุณ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสี่แยก
ผู้ตายขับรถพุ่งออกมาทางแยกด้านซ้าย
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ก่อนที่รถบัตรจะเสียหลักตกร่องน้ำข้างทาง

หมายถึงตัดหน้า ไม่ใช่ครับ
ตำรวจสพเมืองเชียงรายเตรียมสอบปาก
คำผู้เห็นเหตุการณ์และนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง